ดูเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจ
กรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนั่นเองนะครับ
ซึ่งแน่นอนวันนี้เราก็มีความคืบหน้า
หลายด้านให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ
เรื่องแรกก่อนนะฮะหลังจากที่มีการพบศพของคุณแตงโม
ว่าจมน้ำอยู่ภายในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ

ก็ได้มีการนำส่งชนะสูตรนะครับ
ที่นิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ
ท้ายที่สุดมีการเปิดเผยผลจากทางนิติเวศมาบางส่วนนะ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นผลในเบื้องต้น
นางสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์นะครับ

บอกว่าขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
แล้วก็พบทรายจำนวนมากในปอด
คาดว่าร่างจะจมไปถึงพื้นด้านล่างของแม่น้ำนะครับ
ส่วนบาดแผลภายนอกพบเพียงที่ต้นขาด้านซ้าย
ดังนั้นการปัสสาวะอาจจะทำได้ยากนะครับ

ส่วนการชนะสูตรเรื่องของแอลกอฮอล์
ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอลในร่างกายหรือว่าในเลือดหรือว่าสารเสพติดนะครับ
คาดว่าจะทราบผลภายใน สามถึงเจ็ด วัน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นการชนะสูตรเบื้องต้นนะครับ
เพราะว่าผลชนะสูตรอย่างละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์
จะออกมาภายในเจ็ดวันนะครับ

ทางด้านของผู้การตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีเมื่อวานให้สัมภาษณ์นะฮะ
บอกว่าจากการสอบสวนทราบว่าเรือลำที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นเรือที่ใบเสียภาษีประจำขาดอายุ

คนนำมาใช้ก็จะมีความผิดนะครับ

ส่วนข้อหาที่สองก็คือคนขับเรือหรือว่านายท้ายเรือต้องมีใบอนุญาต
แต่ผู้ขับเรือในวันเกิดเหตุมีสองคน
ไม่มีใบอนุญาตในการบังคับเรือนะครับ
ผู้ขับเรือทั้งสองคนก็คือ หนึ่ง นายปอ

และสองคือนายเบิร์ตซึ่งเป็นคนขับเรือมือสองเนี่ยนะฮะ
ทั้งสองคนนี้จะมีความผิดฐานไม่มีใบอนุญาตบังคับเรือ
ส่วนการตรวจสอบเรือยังรอผลจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ
แต่หลังพบศพของแตงโมแล้ว
ตำรวจจะเรียกกลุ่มเพื่อนแตงโมทั้งห้าคน
มาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวานสามคนก็คือนายปอนายเบิร์ตแล้วก็นายจ๊อป
ไปพบพนักงานสอบสวนในช่วงเย็น
แล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาก่อนนะครับ
แต่ท้ายที่สุดมีหมายจับออกมาคุณ
หมายจับคนขับเรือทั้งสองคนก็คือนายปอกับนายเบิร์ต

ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
นำเรือที่ขาดต่อภาษีมาใช้งาน
ข้อหาที่สามคือขับเรือโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะครับ
ดังนั้นก็ต้องรอแล้วฮะว่านายปอกับนายเบิร์ต
จะเข้ามาพบพนักงานสอบสวนเมื่อไหร่นะครับ
ทีนี้ครับทางด้านของผู้การจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
บอกว่าการชนะสูตรเอ่ย
การพิสูจน์เรื่องของคดี
หลักฐานอะไรต่างตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมเต็มที่นะครับ
ทุกประเด็นจะต้องตอบสังคมให้ได้
จะต้องสิ้นสงสัยทั้งข้อสงสัยจากโซเชียล

ดังนั้นตอนนี้ไม่ตัดประเด็นอะไรทิ้งทั้งนั้นนะครับ

เรื่องอย่างนี้คดีนี้นะครับ
เรายังทำการสืบสวนสอบสวนไปเรื่อยนะครับ
เพื่อที่จะหาความจริงนะครับในประเด็นต่างเลย
ที่ปรากฏอยู่ในโซเชียล
ปรากฏอยู่ในในเรื่องที่ผู้สื่อข่าวต้องการทราบ
ทาง คณะของพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ก็จะดำเนินการในในในทุกๆประเด็น
ให้ ให้ได้รับทราบทั่วกัน

เพราะว่าตอนนี้โลกโซเชียลสงสัยสาเหตุการเสียชีวิต
เงื่อนงำอะไรต่างเยอะมากเลยนะครับ
ตำรวจบอกว่าหากพบว่าใครกระทำความผิดเพิ่มเติมอีก
ก็จะแจ้งข้อหาในทันทีนะครับ

ซึ่งพันธ์ตำรวจเอกจาตุรนอักษรบัณฑิต
ภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีเปิดเผยนะฮะว่า
วันนี้พนักงานสอบสวนจะเรียกตัวผู้จัดการของแตงโม
นั่นก็คือนางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือว่ากระติกนะครับ
แล้วก็เพื่อนสาวที่ชื่อว่าแซนนะคุณ
มาพบตำรวจเพื่อสอบปากคำในฐานะพยาน
หากพบว่ามีส่วนเกี่ยวพันกับคดีหรือว่าทำผิด

ทางตำรวจเรียกมาสอบปากคำในฐานะพยานก่อน
ส่วนกรณีของไฮโซปอลกับเพื่อนคือนายเบิร์ตที่เป็นคนขับเรือ
ที่ต้องออกหมายจับเลยนั้นโดยไม่ได้ออกหมายเรียกก่อน
เนื่องจากว่าคืนเกิดเหตุทั้งสองคนไม่ได้มาแสดงตน
หรือพบตำรวจดังนั้นก็เลยต้องออกหมายจับทันที
อีกทั้งคดีนี้เป็นคดีที่น่าสนใจของสังคมนะครับ
ตำรวจจึงไม่สามารถรอช้าได้จึงต้องเร่งรีบในการออกหมายจับ
ขณะนี้พนักงานสอบสวนเองก็ยังรอสอบสวนไฮโซปอกับนายเบิร์ต
เมื่อคืนนี้สอบสวนตลอดทั้งคืนนะยังไม่เสร็จสิ้นครับ
คือตำรวจบอกว่าตำรวจทำคดีอย่างเต็มที่ไม่รอช้า
ผิดถูกก็ว่ากันตามกฎหมายยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
รวมถึงให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายก็คือแตงโมด้วยนะครับ